เราเนี่ยหูทิพย์ตาทิพย์ค่ะทำอะไรเนี่ยอย่าไปคิดว่า
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยิน ยิ่งเหตุการณ์ จริง
หลังรถกล้องบนถนนมันเยอะแยะไปหมดนะแต่ก็ยังมีคนทำ อ่า
อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวถนนแจ้งวัฒนะนะฮะ
เป็นรถกระบะนะครับคนขับนี่หัวร้อนมากอ่าที่ที่ชนบุรีนะครับ
ผู้ชมครับคนขับกระบะเนี่ยหัวร้อนมากนะครับเมาเหล้าเฉียวชนรถคู่กรณีสามคัน
แล้วก็ยังมาต่อยคนขับรถคู่กรณีด้วย อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
โทรมา โทรมา
นี่
เห็นไหมคนเขาถ่ายคลิปอยู่ในรถด้วย
แล้วก็เสียงลูกชายเขาบอกเลย

โอ้โหผู้ชายถอดเสื้อคนนี้นี่แบบ
คือกลางโมโหนะ

พอเมาเข้าไปอีกก็ยิ่งแย่ไปกันใหญ่นะครับ

ผู้ชายคนนี้ก็โตเถียงกับผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาว
นะครับอ่าเหตุเกิดที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายพานทองบ้านเก่าในพื้นที่หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ
คู่กรณีที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อว่าคุณ นัทธิพลวาจรัสอายุสามสิบห้าปี
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามเส้นทางสายดังกล่าวแล้วก็ชะลอรถจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมัน
ชนท้ายเขาจนรถพังเสียหาย แล้วก็ยังวนรถกลับมาพุ่งชนด้านหน้าขวาซ้ำอีกทีนึงนะ
ก็เลยต้องลงมาเพื่อจะพูดคุยตกลงกันแต่ปรากฏว่าก็อย่างภาพที่ท่านเห็น
ตกลงกันไม่รู้เรื่องเขาก็เลยต้องโทรไปแจ้งประกันที่เห็นเขาใช้โทรศัพท์เนี่ยคือเขาโทรหาประกันนะ
แต่ชายคนนี้ก็ไม่พอใจฮะถึงขั้นมาแย่งมือถือเขาแล้วก็ชกทำร้ายเขา
ไฟเลี้ยวกำลังจะข้ามมาครับชะลอจะไปเลี้ยวข้างหน้า
พอดีว่าเขาเบียดมาฝั่งขวาแล้วก็มาชนด้านท้ายรถผม
พอชนเสร็จแล้วก็ลงมาคุยกันเขาก็ชี้หน้าด่าว่าเออมีอะไรมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ถอดเสื้อขับรถเมาเขาเขาบอกว่าทางฝั่งเขาไม่มีประกัน
ผมก็เลยว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้ว ผมก็เลยเอามือถือถ่าย ทะเบียนทะเบียนขึ้นมาครับผม
เขาไม่ให้ถ่ายเขาไม่ให้แจ้งประกงประกัน บอกมึงจะถ่ายทำไม
พอทำร้ายเขาเสร็จก็ขับรถหนีนะฮะ ขับหนีไปไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ค่ะ
เฉียวชนกับรถอีกคันหนึ่งก็ถือว่าเป็นคันที่สอง
แต่คันนี้คู่กรณีเขาไม่เอาความ ก็ขับต่อ ไปชนท้ายรถคันที่สามอีก
ชนเขาพังเสียหายอย่างนี้เลยอะค่ะนะส่วนรถของชายหัวร้อนคนนี้ก็พังเหมือนกันนะครับ
ไม่สามารถขับต่อได้ตำรวจก็เลยตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
ชื่อว่านายเอกชัยพรมราชอายุยี่สิบเก้าปี
ก็สารภาพกับตำรวจบอกว่าดื่มเหล้ามาเมา
แต่อ้างว่ารถคันหน้าเบรกกระทันหันเขาก็เลยพุ่งชน
เขาก็เลยโมโหแล้วก็ลงไปชกต่อยคู่กรณี
ผมก็โมโหแล้วผมกินเหล้ามาด้วยผมโมโหผมเลยลงไปต่อย

ยูเทิร์นกลับมายูเทิร์นกลับมาแล้วผมก็มาเล่นเขาเออจอดขวางเขาแล้วก็ล่อเลย
ว่าเออตัวนี้ผมอารมณ์ร้อนจริงอารมณ์ร้อนมากเลย อยู่ดีๆก็เบรกเบรกจึ๊กแล้วผมก็ชนตุ้มเลยผมมาเร็วด้วย
คือพี่พี่ไม่ต้องอ้างหรอกพี่ผิดตั้งแต่เมาแล้วขับแล้ว ใช่ค่ะ
นี่ยังวนรถเพื่อมาต่อยเขาอะ
โอ้โหนี่อายุยี่สิบเก้าผมเป็นห่วงจังเลย

หน้าก็ไปแล้วหน้าไม่น่าจะยี่สิบเก้าเลยเนี่ย

สงสัยจะแพ้แอลกอฮอล์
ตำรวจคุมตัวนายเอกชัยไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
พบว่ามีสูงถึงสองร้อยหนึ่งมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคือต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ
ถูกแจ้งสองข้อหาคือขับรถขณะเมาสุรา
แล้วก็ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหาย
ส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายเดี๋ยวทำให้คนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เขาเอาใบรับรองแพทย์มาก่อนพอได้หลักฐานใบรับรองแพทย์
แล้วก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ